มาดูต่อกันที่คู่รักที่ไม่ได้ต้องเปย์อะไรกัน
แต่ช่วงนี้เขาฮิตเทรนด์ใหม่มาแรงเหมือนกัน

แต่ว่าถ้าเล่นเดี่ยวเราไม่เอามาให้ดู
ขอเอามาให้ดูแบบคนที่เล่นแบบเป็นคู่กันดีกว่าค่ะ
มาดูกันดีกว่าว่ามีใครบ้างช่วงนี้นะจ๊ะ
นี่เปิดภาพมานะคะ
คู่ของคุณนุ่นวรนุษย์แล้วก็คุณสามีคุณตอสปิติ
จ้ารักเอยเตยหวานอย่างกับวัยรุ่นแรกแก่

สามีเนี่ยก็เล่นเนี่ยเซิร์ฟสเก็ตแหละกำลังฮิตเนาะ
อยู่บ้านก็ว่างชวนกันมาถ่ายสเก็ตริมสระว่ายน้ำกันไปเลยจ้า
พี่นุ่นเนี่ยเขามีทักษะการเล่นไอซ์สเก็ตมาก่อนอยู่แล้วนะ
รอบนี้ก็เลยชวนคุณสามีมาโชว์ลวดลายด้วยกันสักหน่อย
เห็นคลิปแบบนี้แล้วก็เลยต้องขอแอบแซวนิดนึง
เหมือนคู่รักข้าวใหม่ปลามันเนาะมุ้งมิ้งที่สุดในโลกเลย
แล้วฟังเสียงเพลงดนตรีเขาสิ

ตอสแล้วรู้สึกว่าพี่ตอสเล่นเซิร์ฟสเก็ตหรือเปล่าถึงผอมลง
ประกอบเพลงเหมือนกำลังดูซีรีส์เกาหลีกันเลย
นานทีจะได้เห็นกิจกรรมแบบมุ่งมิ้งของคู่นี้นะ
ปกติจะแบบเห็นแนวแบบนักธุรกิจมากใช่ไหม

ความหวานยังไม่หมดค่ะมาดูกันต่อที่คู่คุณเป๊กคุณนิวค่ะคุณผู้ชมนี่
อย่างที่ทราบสามีเขาเป็นสายสตรีทอยู่แล้วค่ะ
ล่าสุดทำคอนเทนต์ถ่ายกันน่ารักโอ้โหดูสิคะถุงถุงเท้าสูงมากเลยค่ะนี่
คุณนิวนะคะบอกว่าจริงแล้วดิฉันก็ชอบนะคะฟิลแบบนี้
เพราะอะไรรู้ไหมคะมันลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ
แต่ว่าน้ำหนักอาจจะลดแต่ว่าดิฉันว่าตอนนี้เบาหวานขึ้นแล้ว
ค่ะเขาประคองแบบผัวเมียเขาประคองกันแบบหวานมากคู่นี้
ฉันกลัวว่าเล่นไปเล่นมาจะได้ลูกนะคะ

โอ้โห
Baby come on. มันเรียก
เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ของคู่รัก

คู่ของพี่เป๊กกี้กับว่าที่สามีคุณถากูล
คู่นี้เขาไม่เคยตกเทรนด์เลยคุณผู้ชมค่ะ

คอสตูมเนี่ยทำคะแนนนำหน้าไปก่อนเลย
แล้วต้องบอกว่าพี่เป๊กเนี่ยเออเนี่ยจะบอกว่าถุงเท้าพี่เป๊กเนี่ยนะ
ละสายตาไม่ได้เลยจริงนะคะ
คือถุงเท้ามันยาวหรือว่าสัดส่วนของขาพี่เป๊กหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่บอกเลยนะว่าหุ่นดีมากทั้งคู่เลยนะคะ

เมื่อวานนี้ตุ๊กแก่ตัวใหญ่ยืนอยู่หลังเสานี่ไง